ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเริ่มด้วยความคืบหน้าคดีฆ่ายัดถังนะฮะ
ซึ่งผู้ที่เสียชีวิตเป็นคุณยาย เมื่อวานนี้หลานสาวกับแฟนหนุ่มของหลานสาวของคุณยายเนี่ยคุณยายหวานนะ ค่ะ
ชื่อคุณยายหวาน ตกเป็นผู้ต้องสงสัยวันนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเรียบร้อย
ใช่ค่ะทั้งคู่รับสารภาพชัดเจนค่ะว่าร่วมกันก่อเหตุ

โอ้โหแล้วเรื่องราวต่างเนี่ยพอไล่ฟังไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะ ว่าเรื่องลักษณะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆหลานสาวที่ยายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะฆ่ากันได้เพราะเรื่องแค่นี้เหรอ
แล้วต้องย้ำว่าเป็นหลานสาวแท้นะคะ
คือเมื่อวานนี้มันมีข้อมูลในลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นหลานไม่แท้เพราะว่าคุณยายรับเด็กผู้หญิงมาเลี้ยงแล้วเด็กคนนั้นก็คลอดลูกอีกที

แต่นี่คือหลานแท้มันชัดแล้วว่าหลานสาวแท้
เป็นลูกสาวแท้และคนนี้คือหลานสาวแท้

บอกอยากได้เงินเห็นยายเนี่ยไปถูกหวยจากประเทศเพื่อนบ้านหวยฮานอยได้เงินมาแสนนึง
โอ้โหถึงขั้นต้องฆ่ากันเลยนะฮะ
แล้วผู้ชายคนนี้ที่ร่วมก่อเหตุเนี่ย
คือไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำรู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
เป็นแฟนทางเฟซบุ๊กเป็นแฟนกันทางเฟซบุ๊ก
พอทำร้ายยายก็บอกเขาบอกมาช่วยหน่อย
ท่านผู้ชมครับสองคนนี้นะครับ
จันมณฑลอายุยี่สิบสามปีเป็นชาวแม่สอดจังหวัดตาก
ส่วนฝ่ายหญิงนางสาวออนอนงจำพันธ

เป็นหลานสาวของคุณยายที่เสียชีวิตที่ถูกฆ่ายัดถัง

ตัวของคุณยายเนี่ยอยู่สระบุรีแต่มาอยู่กับหลานที่มาฝึกงานอยู่ที่โคราช
ทั้งสองคนถูกออกหมายจับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับการซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายศพปิดบังสาเหตุการตาย
เมื่อวานนี้ได้ตัวแล้วหนีไปถึงจังหวัดตาก
คุมตัวมาในฐานะผู้ต้องสงสัยวันนี้มีหมายจับเรียบร้อย
คือหลักฐานต่างเนี่ยตำรวจบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันมัดแน่นเหลือเกิน
ให้ท่านผู้ชมดูภาพนี้นะฮะนี่คือหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
ชัดเจนเลย สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาที วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
วันนั้นเนี่ยบนถนนสายสุพรรณบุรีชัยนาท ช่วงแยกนางบวชห่างจากจุดที่เจอถังยัดศพคุณยายสามกิโลเมตรกว่า
จะเห็นรถกระบะคันนี้นะครับนี่คือรถกระบะของนายปฏิพลนะฮะ ค่ะ
เขาเอารถของพ่อมาจากนู้นเลยนะฮะจากจังหวัดตากนะครับ
คือรถกระบะคันนี้เนี่ยขับมาแล้วมาจอดติดไฟแดง พอไฟเขียวเนี่ยก็ขับออกไป
ขับอยู่เลนซ้ายแบบนี้ ซึ่งถ้าซูมเข้าไปดูใกล้นี่เห็นไหม
ชัดเลยถังขยะสีน้ำเงินตั้งไว้อย่างนี้เลย ซึ่งด้านในเนี่ยก็คือศพของคุณยาย
แล้วรถกระบะคันนี้ขับมุ่งหน้าไปยังจุดที่เจอถังขยะใบนี้นะครับถังสีน้ำเงินใบนี้
ห่างจากแยกนางบวชไปสักเก้าร้อยเมตร
เดี๋ยวไปดูนะฮะตรงนี้นะครับกล้องวงจรปิดจับภาพรถกระบะ
ของผู้ต้องหาเนี่ยขับผ่านไปลักษณะขับไม่เร็วมาก
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าก็คงตระเวนหาที่ทิ้งถังนั่นแหละ หาที่ทิ้งศพนั่นแหละ
หลักฐานเหล่านี้จึงนำไปสู่การแจ้งข้อหาการขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
สพเดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรีนะครับเจ้าของคดีเพราะเจอศพที่นี่
ขออนุมัติศาลจังหวัดสุพรรณบุรีจับผู้ต้องหาทั้งสองคนที่ร่วมกันฆ่า
แล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพของนางสมศรีม่ามกระโทกวัยหกสิบสองปี
หรือว่าคุณยายหวานนะฮะชื่อเล่นชื่อหวานนะครับคุณยายหวาน
คุณยายหวานเนี่ยเป็นชาวแก่งคอยสระบุรี ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
เอาศพยัดใส่ถังเอามาทิ้งที่ชายเขาชะโอยที่ตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวช
จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ครอบครัวนะฮะในฝั่งของผู้ต้องหานะ ค่ะ
แม่ของนายปฏิพล แม่ของ นางสาวออนอนงซึ่งก็คือลูกสาวของคุณยายนี่แหละ
วันนี้ก็มาที่สพเดิมบางนางบวชด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ หลังจากรู้ว่าลูกเนี่ยถูกจับแล้วก็แจ้งข้อหากันเรียบร้อย
ส่วนการสอบสวนขยายผลเนี่ยนะครับ ทั้งสองคนคือนายปฏิพลแล้วก็นางสาวออนอนงนะ
พลกับออนเนี่ย ยอมรับสารภาพกับตำรวจว่าลงมือทำร้ายคุณยายหวานจริงนะ
อ้างว่ายายหวานเนี่ยอันนี้ออนเขาอ้างนะหลานสาวอ้าง บอกว่ายายหวานเนี่ยชอบเข้มงวดเรื่องการใช้เงินค่ะ
ทั้งทั้งที่ยายเองเนี่ยเพิ่งไปถูกหวยฮานอยได้เงินมาหนึ่งแสนบาท ทีเนี้ยมารู้ว่ายายเนี่ยมีเงินเป็นแสนก็ตอนที่เห็นยายไปกดเงิน
รู้ว่ายายเนี่ยมีเงินเป็นแสนก็เลยอยากได้เงินจะเอาเงินไปใช้ ก็เลยลงมือฆ่ายาย โอ้โห
แล้วยายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก คือคุณยายรักหลานสาวคนนี้มากค่ะ ครับ
เลี้ยงมาตั้งแต่อายุหนึ่งขวบไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
รับส่งหลานสาวคนนี้ตลอดเวลา ค่ะ ก็ยายอยู่สระบุรี
หลานมาฝึกงานอยู่ที่โคราช ยายตามมาอยู่ด้วยนะคะมาดูแล
ดูแลไม่ห่างเลย พอรู้ว่ายายอุ้ยมีเงินเป็นแสน ใช่ค่ะ
บอกอยากได้เงินอยากเอาเงินไปใช้อยากเอาไปสร้างครอบครัวอะไรก็ไม่รู้
ทำร้ายยายจนเสียชีวิตเนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเขาไล่มาเรื่อยที่ตำรวจได้มา
ใช่ที่เมื่อวานที่คุณผู้ชมดูภาพนี้ไปอะมันจะเห็นว่าคุณยายรักหลาน เดินตามหลานเนี่ยค่ะ ครับ
คุณยายเดินตามหลังนะคะ แล้วคุณยายก็เดินไม่ค่อยไหว เห็นไหม
คุณยายก็อายุเยอะก็เดินไม่ค่อยมีแรงแต่คอยเดินตามไปไหนมาไหนตลอดไปด้วยกันตลอด
เพราะหลานสาวมาฝึกงานอยู่ที่สถานีรถไฟที่โคราช
คนแถวนี้ยังบอกเลยว่ายายหลานคู่นี้เขาตัวติดกันเป็นปลาท่องโขเลย
สุดท้ายเนี่ยยายเนี่ยหายไปนี่คือภาพสุดท้ายที่เห็นตอนนู้นนะเนาะสถานีรถไฟโคราชอะ
แล้วหายไปเลยไปเจอศพอยู่ในถังนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยยอมรับนะฮะ
แต่ทีนี้คำถามก็คือว่าเอาแล้วลงมือวันไหนอะไรยังไงบ้าง
หลักฐานสำคัญคือสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่เห็นรถกระบะที่มี
มีถังใส่ศพที่ขับผ่านไปนะครับแล้วทำไมเนี่ยก่อเหตุแล้วถึงเอาศพไปทิ้ง
ไกลถึงสุพรรณบุรี ตำรวจบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องเป็นแบบนี้ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ต่างเกิดขึ้นเนี่ย ออนเนี่ยหลานสาวคุณยายหวานเนี่ยบอกว่า
มีปากเสียงกับยายตอนนั้นอยู่ห้องเช่าที่โคราช มีปากเสียงกับยายทะเลาะกับยาย
ก็เลยโทรหานายปฏิพลที่เป็นคนที่กำลังคบหากันอยู่เนี่ยรู้จักกันทางเฟซบุ๊กเนี่ยนะ
บอกให้มาหาที่ห้องเช่าหน่อยที่โคราช แล้วระหว่างนั้นเนี่ยออนบอกว่า ได้ลงมือบีบคอยายไปแล้ว
ตอนนั้นที่เกิดเหตุคือช่วงค่ำวันที่เก้ากุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวันพุธเมื่อสัปดาห์ก่อน
แต่ยายยังไม่ได้เสียชีวิตนะฮะยายหวานยังไม่ได้เสียชีวิต
ทีนี้พอนายพลนายปฏิพลเข้ามาถึงห้องเช่าของออนเนี่ย ทั้งคู่บอกว่าก็มาช่วยกันทำร้ายยายหวานต่อ
ใช้สายไฟเนี่ยมารัดยายหวานแล้วก็ลงมือทำร้ายจนยายเนี่ยเสียชีวิต
เสร็จแล้ว นายปฏิพล แฟนของออนที่เพิ่งรู้จักกันทางเฟซบุ๊กไม่เคยเจอหน้ากันด้วยซ้ำอะ
บอกให้มาหาหน่อยในครั้งแรกเลย เพิ่งมาเจอกันเลย ก็มาช่วยกันจัดการเรื่องของการเอาศพไปซ่อนเร้น
เหตุการณ์ที่ทำร้ายยายหวานเนี่ยเก้ากุมภาพันธ์นะฮะช่วงค่ำ
พอคุณยายหวานเสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่บอกว่าก็อยู่ในห้องเนี่ยนะ อยู่กับศพของยายหวานเนี่ย
จนถึงอีกคืนนึงเลยนะคืนวันที่สิบกุมภาพันธ์วันพฤหัส
จนผ่านไปถึงเช้ามืดสิบเอ็ดกุมภาพันธ์คือวันศุกร์ที่ผ่านมา ทั้งคู่บอกว่าช่วยกันใช้ผ้าเนี่ย
ขับก็ขับล่องไปตามเส้นทางนะไปเรื่อย
จนไปถึงนู่นระแวกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ตอนนั้นมีศพคุณยายหวานอยู่ในรถกระบะนะอยู่ในห้องโดยสารนะ
ตอนนั้นถึงสามชุกสุพรรณบุรีตัดสินใจแวะหาห้องพักรายวัน
แล้วไปซ่อนตัวกันอยู่ที่นั่นคืนนึงถามว่าเอาแล้วศพคุณยายหวานอยู่ที่ไหน
อยู่ในรถตลอดเวลา ยังไม่ได้ใส่ถังนะยังอยู่ในรถอยู่วันนั้น
วันที่สิบกุมภาสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ จากนั้นเนี่ย ก็ไปหาถังขยะที่วางอยู่ตามข้างทาง
แวะขโมยของเขามาแล้วเอามาใส่ศพยายหวาน
แล้วไปซื้อดินปลูกต้นไม้นะเอามาปิดปากถังเอามาวางไว้ท้ายรถอย่างนี้
แล้วก็ขับตระเวนไปเรื่อยแล้วก็หาจุดทิ้งศพก็ไปทิ้งนู่นแหละ
จุดที่เจอถังขยะชายเขาชะโอยในพื้นที่เดิมบางนางบวชเอา
วันที่สิบสองกุมภาพันธ์อันนี้วันเสาร์แล้วนะครับสิบสองกุมภาพันธ์
เอาถังไปทิ้งเรียบร้อยแล้วทั้งคู่ก่อเหตุเสร็จก็ขับรถกลับมาที่ห้องเช่าที่กลางเมืองโคราช
แล้วก็นอนอยู่ที่นั่นหนึ่งคืน เพื่อวางแผนหลบหนี
ก่อนที่วันอาทิตย์ที่สิบสามกุมภาพันธ์ ทั้งคู่ตัดสินใจขับรถกระบะของนายปฏิพลเนี่ย
ขับกลับไปบ้านนายปฏิพลที่แม่สอดจังหวัดตากเพื่อเอารถไปคืนที่บ้าน
แล้วก็พากันขึ้นรถตู้นี่ฮะเตรียมจะหนีต่อแต่เจอเขาตั้งด่านสกัด
ตอนนั้นเขาเริ่มสงสัยแล้วว่าเนี่ยสองคนนี้คือใครอะไรยังอยู่ที่ไหน
ใช่เจ้าหน้าที่เรียกรถตู้ให้จอด
ขอตรวจค้นทุกคนที่อยู่ในรถตู้
ตอนแรกคู่นี้ปฏิเสธไม่ยอมให้ตรวจ
พอตรวจปุ๊บอ้าวชื่อของทั้งคู่มันใช่เลย
ก็เลยนำตัวไปสอบปากคำสุดท้ายก็รับสารภาพ

ออนคือหลานสาวแท้ของคุณยายนะ
ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน เจอหน้ากันครั้งแรกคือมาร่วมกันฆ่ายาย ไม่เคยเห็นหน้ากันเลย

ในพลเอาสายไฟรัดคอยายอีกทีจนตาย
แล้วช่วยกันทิ้งศพอำพลางศพ

คือทีมข่าวของเราเนี่ยได้คุยกับแม่ของนายปฏิพลผู้ต้องหานะคะ ครับ
นางไม้อายุสี่สิบสี่แม่มาจากจังหวัดตากเลย
มาที่สพเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
มาตามความคืบหน้าทางคดีคดีนี้แม่บอกตกใจมาก
แม่บอกลูกแม่เป็นคนดี
ลูกชายแม่เป็นเด็กดีเป็นเด็กเรียบร้อย อ่า
ช่วยแม่ทำมาหากินไม่เคยก้าวร้าวไม่เคยด่าแม่ไม่เคยมีปัญหาเลย อืม
แม่บอกแบบนี้ แม่บอกตกใจมากเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พอตำรวจควบคุมตัวลูกชายว่าไปร่วมกันกับแฟนสาวก่อเหตุ
ฆ่ายายของแฟนสาวเนี่ยแม่ตกใจมาก
แม่บอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกชายมีแฟน ไม่รู้มาก่อนเลย
แม่เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุในวันที่แปดกุมภาพันธ์
ลูกชายมาขอใช้รถรถกระบะสีบรอนบอกว่าขอเอารถไปเที่ยวหน่อย
ก็ไม่รู้ว่าลูกชายจะไปเที่ยวไหนแต่ลูกชายหายไปนานผิดปกติ
แม่ก็วีดีโอคอลหาลูกชายถามว่าลูกอยู่ไหนทำไมไม่กลับบ้าน
ลูกชายคุยกับแม่เปิดกล้องวีดีโอให้ดูแล้วบอกว่า
ผมไปเที่ยวไปเที่ยวเคือนแล้วภาพด้านหลังที่คุยกับแม่อยู่
ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นลำทานอีกฝั่งหนึ่งเป็นป่าย่าอ่า
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะแต่อ้างแม่ว่าไปเที่ยวเขื่อน

ก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็เออนึกว่าลูกชายยืมรถไปเที่ยว
ก็ได้แต่บอกว่ารีบกลับนะลูก
กุมภาพันธ์ลูกชายขับรถกลับบ้านที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
กลับมาคนเดียวนะคะก็ถามลูกว่าลูกไปไหนมา
ลูกบอกว่าไปหาแฟนมาแม่ก็ตกใจว่าอ้าวลูกมีแฟนเหรอ
ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าลูกชายมีแฟน
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไปรู้จักกันได้ยังไง
กุมภาพันธ์ตำรวจมาควบคุมตัวลูกชายถึงบ้านเลย

ลูกก่อเหตุฆ่าจริงหรือเปล่า
ลูกชายบอกว่าพูดไม่ได้แต่แม่ไม่ต้องกลัวนะ
แม่อึ้งแม่บอกแม่ช็อกพูดอะไรไม่ออกเลย
แต่แม่ก็ยืนยันกับทีมข่าวว่าถ้าลูกชายผิดจริง
ก็พร้อมให้ลูกชายรับโทษตามกฎหมาย
ลูกชายบอกคุณแม่สั้นเพียงว่า
พูดไม่ออก พูดไม่ได้ แล้วก็
หลังจากที่แม่ถามว่าไปฆ่าเขาได้ยังไง

แล้วปกติลูกชายเราเนี่ยเป็นคนยังไงแม่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนไหม

ไม่เคยเถียงกับพ่อกับแม่เหมือนกัน

ลักษณะเป็นคนเก็บกฎไหมครับถึงขั้นเก็บกฎไหม

แม่ก็ไม่เคยด่าเพราะว่าลูกก็เป็นคนดี
ลูกก็ไม่ออกไปเลี้ยวหลายเลี้ยวแหล่เนอะลูกก็อยู่บ้าน
เวลาพ่อกับแม่ออกไปขายของใช่ไหมข้างนอกใช่ไหม
ลูกก็อยู่บ้านดูแลน้อง
อยู่กับแม่ลูกชายเป็นคนดี
แต่รับหลังแม่ก็ไปร่วมกับแฟนสาว
ฆ่ายายของแฟนสาว
คุณผู้ชมคะ ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็คือลูกสาวของคุณยาย
สพเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
นางเจริญศรีบอกว่าเธอมีลูกห้าคน
ที่เป็นคนก่อเหตุคือลูกคนที่สี่ของเธอ

ซึ่งก็คือเป็นยายแท้ของออน เลี้ยงออนตั้งแต่ขวบเดียวค่ะ
พาไปเลี้ยงที่นครราชศรีมา ยายรักหลานมากรักเหมือนลูกสาวแท้ๆ
มีเงินมีทองเท่าไหร่ให้หลานสาวคนนี้หมดเลยอะ ให้ทุกอย่าง อืม
ส่งเรียนโรงเรียนเอกชนนะคะ มีเสื้อผ้าดีๆให้ออนใส่ ครับ
เมื่อหกกุมภาพันธ์ นางเจริญศรีบอกว่าเธอยังเพิ่งคุยกับแม่เลย
ก็คือคุณยายวางแผนให้ออนเดี๋ยวออนจะต้องเรียนต่อเนอะระดับปริญญาตรี
ยายบอกยายส่งเองไม่ต้องห่วงยายพร้อมจะส่งออน

โอ้โหยายทุ่มเทให้กับออนมากค่ะ ยอมรับเลยว่าคือคุณยายเนี่ย
เลี้ยงหลานอยู่ในกฎระเบียบ แม่ของออนบอกนะ ครับ
วางกรอบเอาไว้ค่อนข้างเยอะแต่มันคือด้วยความรักไงคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ด้วยความรักหลานมากมันก็อาจจะทำให้หลานสาวอึดอัด
ที่ผ่านมาเขาก็ทะเลาะกันยายหลานยายก็ขี้โมโหแหละ
แต่ยายโกรธง่ายหายเร็วยายไม่มีวันโกรธเกลียดหลานหรอก
คือเวลาทะเลาะกันยายก็จะโอหลานตลอดมาง้อ
ครับทะเลาะกับหลานสาวก็จะมาง้อง้อด้วยการพาไปกินของอร่อยอร่อย
พาไปเที่ยวพาไปอะไรแบบนี้ค่ะ
ลูกสาวบอกว่าแม่ของเธอก็คือคุณยายเนี่ยนะ
ชอบเล่นหวย แล้วก็ถูกหวยบ่อย งวดหนึ่งสี่ห้าหมื่น
ล่าสุดถูกหวยจริงที่บอกว่าถูกหวยฮานอยได้เป็นแสนจริง
แต่ก็ไม่คิดว่าไอ้เงินแสนตรงนี้ไอ้เงินที่ถูกหวยตรงนี้
มันจะเป็นปมเหตุทำให้เกิดเหตุฆาตกรรมในลักษณะนี้ได้
คือเธอยอมรับนะคะว่าคุณยายที่เลี้ยงออนให้อยู่ในกรอบมาก
มันก็อาจจะเป็นชนวนเหตุจริงที่ทำให้ออนเครียดเครียดสะสม
แต่เธอบอกเลยว่าเธอเป็นแม่แท้ของออน
อยากถามออนเลยว่าทำไมทำกับยายได้ขนาดนี้
ยายรักออนมาก เลี้ยงเหมือนลูกแท้เลยอะ
แม่บอกว่า คือแม่ เชื่อว่าออนอะ ไม่น่าจะฆ่าและอำพรางศพ
แค่คนเดียวหรือกับแฟนนุ่มกันแค่สองคน
อันนี้แม่ออนบอกนะแม่ออนบอกว่ามันมากกว่านั้นหรือเปล่า
มันไม่ใช่แค่สองคนหรือเปล่ามันมีใครมาร่วมด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าแรงของสองคนนี้มันจะมีแรงเหรอ
ยกศพยายยกถังเอาศพลงถังเอาไปทิ้งอะไรแบบนี้
อันนี้แม่ออนตั้งข้อสังเกตนะคะ เหมยเป็นเด็กหัวอ่อนนะคะ ไม่ค่อยก็เห็น ถามว่าห้ามไหมแม่ไม่ห้ามนะแต่ต้องอยู่ในสายตาเขาแต่กับผู้ชายคน
อาจจะพบกันในเฟสหรืออะไรโดยที่ว่าแม่ไม่เก่งโทรศัพท์แม่จบแค่ปสี่อ่านหนังสือไม่ค่อยออก
ก็เลยอาจจะตามทันเหมือนไม่ทัน ก็เป็นไปได้
อาจจะมีตักเตือนแล้วก็ทำให้ เกิดฉุดชนวน

เพราะว่าที่เกิดเหตุคือห้องที่โคราชใช่ไหมคะ

แล้วทำให้แม่เห็นแม่เกิดอารมณ์ร้อนขึ้นมา

เหมยเป็นเด็กหัวอ่อนนะคะ

ปกติถ้ายายเถียงเขาจะปล่อยให้ยายยาย
ยายด่าสักพักเขาก็จะบอกเหนื่อยยัง

คุณผู้ชมคะส่วนคุณตาค่ะ
ก็คือสามีของนางสมศรีผู้ตายนะคะ

ครับแล้วก็ได้คุยกับหลานที่เป็นคนก่อเหตุ
ได้คุยกันทางโทรศัพท์หลานก็บอกขอโทษ
หลานบอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
อ้างคำว่าอารมณ์ชั่ววูบ อ้างว่าโดนยายด่า
แล้วก็สะสมมานานกับสิ่งที่ยายด่า

ในพลแฟนนุ่มของออนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายศพหรือส่วนของศพ

ไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่ห้องเช่าแถววัดสมรายอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นสถานที่ที่คุณยายสมศรีเสียชีวิตนะคะ
จากนั้นก็จะไปทำแผนที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็จะมีการแถลงความคืบหน้าของคดีวันพระฤหัสบดี
ก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์บ่ายสองโมงค่ะ
อ่าล่าสุดนะครับเมื่อสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ที่ห้องเช่าของยายกับหลาน
ที่ซอยข้างวัดสมรายที่ตัวเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เพื่อไปดูพวกหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะครับนี่ฮะ
ตอนเปิดประตูเข้าไปนะครับ ไม่มีใครอยู่ ล็อกกุญแจหมดนะฮะ ค่ะ
คุณยายเสียชีวิตแล้วหลานสาวก็ถูกจับเรียบร้อยแล้ว
คือพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยจะไปเจอของในตระก้าอยู่สองชิ้นวางอยู่หน้าประตู
เป็นตะกร้าที่ปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟเมื่อเจ็ดกุมภาพันธ์
ที่สองยายหลานกลับมาจากบ้านที่แก่งคอยสระบุรี ลงรถไฟที่สถานีที่โคราช
แล้วก็มาที่บ้านตรงนี้ที่เป็นห้องเช่า มีของใช้อยู่จำนวนนึงนะฮะในห้องนะครับ
มีผ้าม่านกันเตียงนอนที่อยู่ข้างในด้วยคือสภาพห้องก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานมาเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
หลานสาวของคุณยายหวานที่เป็นผู้ต้องหาบอกว่าก่อเหตุทำร้ายยาย
แล้วก็ลงมือกับยายในห้องเช่าตรงนี้ก่อนจะเรียกแฟนนุ่มมา
แล้วก็เอาผ้าห่อศพยายแล้วเอาขึ้นรถกระบะ
แล้วก็ขับออกไปเอาไปทิ้งที่จังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้ก็เลยต้องมาเก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ตามกระบวนการขั้นตอนแล้วก็ให้สิ้นสงสัยด้วย
ว่ามันจะมีแค่คนก่อเหตุแค่สองคนจริง
ค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะ
ทีมข่าวของเราคุณปียชาติคงถิ่น
อยู่ที่ห้องเช่ากลางเมืองโคราช
ตำรวจนำตัวออนและในพล
ไปชี้จุดเกิดเหตุทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ต้องบอกว่าเอาตัวลงมาจากรถไม่ได้ด้วยซ้ำ

ก็คงไม่ต้องเดานะคะเดาไม่ยาก
ชาวบ้านเขามาดูเขามามุงดูกันเยอะมาก
สรุปเส้นทางจากหอพัก
ที่ทั้งคู่ไปเช่าชั่วคราวในตัวเมืองสุพรรณบุรี
เพื่อคิดหาวิธีอำพราง
ไปจนถึงจุดที่ทิ้งถังขยะ
ยัดศพยายริมชายเขาชะโอยอำเภอเดิมบางนางบวช
คุณผู้ชมดูเส้นทางตามภาพขวามือนะคะ

ส่วนภาพจากเฟซบุ๊กของออน
เมื่อหลายปีก่อนล่าสุดเนี่ยตรวจสอบพบว่า
เข้าไปดูข้อมูลอะไรไม่ได้
แต่มันน่าเศร้าใจคุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมคะ
แต่ภาพภาพแบบภาพแก๊กกราวของเขาอะ ครับ
ภาพที่ยายหลานยังรักกัน
เป็นภาพอยู่กับคุณยายอะภาพเนี้ย
ทีมข่าวก็พยายามจะค้นหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ
ที่ออนหลานสาวแท้อ้างว่าก็อยากได้เงินอะไรอย่างนี้

เราตรวจสอบกับคุณตานะคะก็คือสามีของคุณยายอะค่ะ
คุณตาบอกว่าเอ๊ะไอ้เงินแสนของยาย
ที่บอกว่าถูกหวยเนี่ยมันไม่น่าจะใช่นะ
ตาบอกว่าไอ้แสนนึงเนี่ยที่หลานสาวเห็นยายไปกดเงินน่ะ
มันคือเงินตาที่กู้มา
กู้จากสหกรณ์มาหนึ่งแสนบาทแล้วให้ยายเอาไว้
แล้วน่าสงสารคุณยายค่ะคุณผู้ชมคือ
เลยให้ออนหลานสาวไปกดเงินให้
เลยรู้ว่ายายมีเงินในบัญชีเป็นแสน

แต่ตาบอกว่าคือตากู้สหกรณ์มาค่ะ
อ๋อบัญชีบัญชีเงินเดือนผม
แล้วมีการใช้หลานไปกดจริงไหมครับ
ก็ก็น่าจะมีส่วนเพราะเพราะยายเขากดไม่เป็น อ๋อ
เอ ที เอ็ม ทุกใบ ครับ ทุกอย่างความเคลื่อนไหวครับ

มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ด้วยซ้ำว่า

ที่คุณตาบอกว่ากู้สหกรณ์มาแล้วใส่ธนาคารเอาไว้

สงสัยว่ายายจะเตรียมเอาไว้ให้ออนหลานสาวเรียนต่อหรือเปล่า

คือเงินนี้เตรียมเอาไว้ให้ออนอยู่แล้ว
แต่ออนอยากได้เงินอันนี้แต่ฆ่ายายยัดถัง
เพราะว่าคุณยายคุยกับแม่ออนไง
ว่าเดี๋ยวจะส่งเองยายส่งเองให้ออนเรียนปริญญาตรี
ไอ้เงินนี้เตรียมไว้ส่งเสียหลานคนนี้แหละ

เราได้หลักฐานการแชทนะ
ของออนกับในพลแฟนนุ่ม
เขาคุยกันหลังดูข่าวคนเจอศพยายที่ถูกฆ่ายัดถัง

หลังจากการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุได้เนี่ยนะครับ

ก็ จับกลุ่มตัวได้เนี่ย คือก่อนหน้านี้เนี่ยพอย้อนไปเนี่ยนะฮะ สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยฝ่ายชายเขาเห็นข่าวมีคนไปเจอศพหญิงนิรนามถูกฆ่ายัดถัง
นี่ฮะเขาส่งข้อความไปบอกออน
โอ้โหคุณผู้ชมได้เห็นข้อความที่ออนกับแฟนนุ่มคุยกันนะ
มันยิ่งแบบถอนหายใจจริงนะคุณภาคภูมิ
ตอนนี้ยังไม่ถูกจับนะ ใช่ตอนที่ยังไม่ถูกจับอะคุยกันแบบเหมือนเตรียมตัวจะหนีจะอะไรกันอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้ใครเป็นใครอะไรยังไงแบบใช่ไหมยังไล่อยู่เลย เนี่ยแล้วฝ่ายในปฏิพลเนี่ย เขาส่งข้อความไปหาออน นะ
ส่งข้อความไปบอกน้องเรื่องแดงแล้ว เห็นไหม แล้วก็มีการปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อดี
มีการส่งคลิปข่าวให้ดูด้วยนะว่า เรื่องแดงแล้วเป็นข่าวแล้ว อืม นี่ มีคนเจอถังแล้ว เห็นไหมฮะ ออนก็บอกว่าอยู่กับเพื่อน แล้วที่สำคัญบอกไม่ได้เครียดนะ
ใช่คือพลถามว่าเครียดไหมออนบอกไม่เครียด แค่กังวลว่าจะรอดกันหรือเปล่า
แล้วฝ่ายชายก็บอกว่าให้หนีไปก่อนเนี่ยฮะอันนี้เป็นข้อความที่เขาแชทเห็นไหมฮะ
ฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกให้หนีไปก่อน แล้ว แล้วถ้าถึงวันที่ต้องไปสอบที่โรงเรียนเนี่ย ใช่ ค่ะ
ถ้าเรื่องยังไม่แดงเนี่ยค่อยไปสอบ นี่เห็นไหม ถ้าเรื่องยังไม่แดงค่อยไปสอบ
ซึ่งออนเนี่ยนี่ ออนบอกว่าตาของเธอพยายามติดต่อหาฝ่ายชายนะ
ฝ่ายชายก็บอกว่าให้โกหกว่าสอบอยู่ จนกระทั่งออนเนี่ยบอกว่าตาเนี่ยรู้เรื่องมีคนพบศพยายแล้ว
ทีนี้ก็เลยนัดแนะกันหนี โดยข้อความสุดท้ายเนี่ยฝ่ายหญิงบอกว่า
กำลังขึ้นรถบขศแล้วก็ถามแฟนหนุ่มว่า พี่คิดว่าเราจะรอดไหมนี่เห็นไหมฮะ
พี่คิดว่าเราจะรอดไหม รอดไหมอ่าถามเนี่ยถามย้ำด้วยเนี่ยตรงเนี้ย
หลายคดีที่เราเล่าข่าวเนอะคุณภาคภูมิ มันจะมีร่องรอยหลักฐานจนตามจับตัวได้อะ ครับ
ไม่พ้นฝีมือของตำรวจหรอกค่ะสุดท้ายไม่ รอดค่ะครับ
รอดไหมรอดไหมเนี่ยไม่รอดค่ะ
คือวันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา

หอพักที่ออนกับในพลไปเช่าอยู่นะคะ
ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี

คุณยายไปทิ้งอะค่ะเนี่ยคือภาพจากกล้องวงจรปิด

ช่วงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ
ในพลขับกระบะตอนเดียวสีบรอนเข้าไปที่ห้องเช่า
ขอพักห้องเช่าแบบพักชั่วคราว
คนดูแลหอพักก็ให้พักที่ชั้นหนึ่ง
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นหลายมุมนะคะ
คือพอจอดรถปุ๊บในพลก็เหมือนกับท่าทีกังวล
ห่วงรถด้วยห่วงรถด้วยเดินรอบรอบรถ

เสื้อแขนยาวที่ใส่อยู่ปิดกระจกฝั่งคนนั่ง
เหมือนกับปิดบังอะไรบางอย่างที่อยู่ในรถ
อะไรบางอย่างที่อยู่ในรถก็คือศพคุณยายนั่นแหละ
นี่ไงเห็นไหมตอนนั้นยังไม่ได้ยัดถัง
ใช่ก็คือไปเช่าห้องพักก่อนพักกลางทาง

แต่ในรถคือมีศพคุณยายก็เลยเหมือนกับหวงอะ
เดินวนดูเข้าไปเอาผ้ามาบัง

เหมือนในพลลืมกุญแจเอาไว้ในรถด้วย

ใช่แล้วก็ตามช่างที่อยู่คาแคร์
จากห้องเช่าไปร้อยเมตรมาเปิดประตูให้
ครับพอเปิดประตูรถปุ๊บเอากุญแจรถออกมาได้
ในพลก็เข้าไปพักในห้องสักสี่ชั่วโมง
แล้วก็เดินออกมาตอนสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
หลังจากนั้นก็ขับรถออกไปจากห้องเช่า

ทีมข่าวของเราคุยกับคนดูแลห้องเช่าค่ะ
เขาบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน

ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า สิบเอ็ด กุมภาพันธ์คู่นี้

บอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดตาก

ท่าทีตอนนั้นไม่มีพิรุธอะไรเลยนะคะ

แต่สิ่งที่คนดูแลห้องเช่าบอกว่ามันผิดสังเกตคือ หวงรถมาก เดินวนรอบรถหลายรอบมาก ครับ อืม
ได้ยินเสียงผู้หญิงก็คือออนพูดคุยปกติทั้งคู่คือเนียนมาก
ไม่มีพิรุธอะไรเลยทั้งที่ศพยายอยู่ในรถอะ ไม่มีความผิดปกติอะไรทั้งนั้น
คุณผู้ชมคะก็จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมัน
เดี๋ยวให้ดูภาพต่อเนื่องไปเลยช่วงประมาณสักสี่ทุ่มสิบกุมภาพันธ์
อันนี้คือภาพนิ่งนะคะ รถกระบะคันนี้ค่ะ คือจอดอยู่ ครับ
แล้วก็ด้านหลังกระบะมันยังโล่งเห็นไหมคะ ไม่มีอะไร
แล้วก็ออน หน้าคือเครียด ขออนุญาตเบลอภาพเป็นเยาวชน
มีภาพหลายมุม ก็จะมีภาพตอนบ่าย สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
คือเวลาดูภาพจากกล้องวงจรปิดของรถกระบะคันนี้ค่ะ
สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาสังเกตก็คือสังเกตท้ายรถ
ว่ามีถังเป็นถังขยะสีฟ้าที่ยัดศพช่วงเวลาไหน
อย่างภาพเนี้ยมันยังไม่เห็นถังใช่ไหมคะบางภาพอะมีถังแล้ว
เนี่ยยังไม่ได้ไม่เห็นถัง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยายังอยู่ด้านในอยู่
ดังนั้นภาพไหนที่ยังไม่เห็นถังขยะ สีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินอะครับ
เนี่ยคือภาพเนี้ยมีถังแล้วเห็นไหมคะก็จะ
ต้องเอาภาพไปประติดประต่อว่าไปขโมยถังตรงไหนอะไรยังไง
คือก็มีการวิเคราะห์กันหลายอย่างนะคะว่าแล้วภาพที่เห็นรถกระบะคันนี้ในขณะที่
มันยังไม่มีถังแล้วคุณยายอยู่ส่วนไหนของรถ

ใช่ไงแล้วอยู่ส่วนไหนของรถอ่า
ก็เลยไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนำร่างคุณยายไปไว้ที่ช่องด้านหลังคนขับหรือเปล่า
เพราะว่าสังเกตว่ารถกระบะเหมือนเหมือนเบาะนั่งมันขยับมาอยู่ด้านหน้าสักค่อนข้างเยอะอะค่ะ
หรืออยู่ที่พักเท้าฝั่งคนนั่ง ก็คือที่เท้าของออนอะ ครับ

นี่เราทำภาพให้ดูนะคะเพราะไม่แน่ใจไงคะ
ว่าศพของคุณยายอยู่ตรงไหนของรถกระบะเพราะเป็นกระบะตอนเดียว ครับ
คุณยายตัวเล็กค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
คือถ้าศพคุณยายไปอยู่ที่เท้าของหลานสาวก็คือที่วางเท้า
แล้วตัวเองก็นั่งทับศพคุณยายเอาไว้ตลอดทาง
แต่ไม่ได้อยู่กระบะหลังแน่เพราะว่าเขาพยายามหาอะไรมาปิดกระจก
ปิดอะไรตลอดเวลาตอนที่ไปจอดรถอยู่ที่ห้องเช่า
ที่สามชุกที่สุพรรณบุรี
ทุกผู้ชมครับดูภาพล่าสุดตรงนี้หน่อยนะครับ
ที่ห้องเช่าที่โคราชจุดเกิดเหตุที่คุณยายถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ห้องเช่าที่อยู่กับหลานสาวอยู่กับออน

นี่คือภาพล่าสุดที่ตำรวจคุมทั้งสองคน
เพื่อให้มาชี้จุดต่างๆในการลงมือทำร้ายคุณยายหวานที่นี่ที่

คือชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าโอ้โหคุณยายนี่ก็เป็นที่รักของของคนที่นี่นะ
แม้จะไม่ใช่คนที่พื้นที่โดยตรงเป็นคนสระบุรีแต่มาอยู่กับหลานสาวที่นี่ตั้งนาน
นี่ภาพล่าสุดเลยนะฮะ ตำรวจก็ต้องกั้นพื้นที่เพื่อชี้จุดทำแผนนะฮะ
คือตอนนี้ก็ยังลงไม่ได้ใช่ไหมคะ ครับ
ยังลงมาจากรถไม่ได้ นี่เห็นบอกยังลงไม่ได้เลย หรือว่าคุมเข้าไปด้านในแล้วก็ไม่รู้
แต่ต้องกันพื้นที่เอาไว้อะ เพราะว่าตอนที่มาถึงอะ ค่ะ
ชาวบ้านมาเยอะเหลือเกิน อืมไม่แปลกใจที่ชาวบ้านมารอดูนี่นี่ ผู้ต้องหา ค่ะ อ่านี่ นี่
นี่ไปทำแผนมาแล้วนะฮะชี้จุดมาแล้ว อ่า ค่ะ
หรือกำลังจะเข้าไปก็ไม่รู้ตรงนี้เดี๋ยวดูไปด้วยกันกันแล้วกันฮะ
อันนี้ทำแผนชี้จุดเสร็จแล้ว อ๋อ เอากลับมาขึ้นรถแล้ว
อันนี้คือภาพสดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ใช่ครับ
กระบะสีดำคันที่มาถึงตอนแรกอะ นะครับของน้องออนนะครับ กลับไปยัง
นี่เสียงคุณปริยชาติคงถิ่นนะฮะผู้สื่อข่าวของเราตามคดีอยู่
คือตอนมาถึงนี่ยังยังมีแสงสว่างอยู่ยังโพลเพลโพลเพลยังไม่ค่ำ
ค่ะ แต่ต้องรออยู่พักนึงกว่าจะเอาตัวลงมาได้
นี่เข้าไปชี้จุดออกมานี่ค่ำเลย ตอนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที
มาถึงประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ โอ้โห
เดี๋ยวลองฟังคุณปิยชาติที่กำลังรายงานอยู่หน่อยนะฮะ
นี่นะครับ สีหน้าน้องก็ค่อนข้างเรียบเฉยดี
ครับนี่ก็คือแฟนนุ่มนะครับที่ ระวังนะ
เป็นผู้ร่วมก่อเหตุนะครับร่วมกับน้องออนนะครับ
ก่อนที่จะหนีไปที่จังหวัดตากครับตำรวจก็คุมตัวมาทำแผนนะครับ
เมื่อไม่ถึงสิบนาทีครับแล้วก็ได้คุมตัวขึ้นรถกลับไป
ดำเนินคดีนะครับ อ่าก็ไปที่ เดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรีนะฮะ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าคดีหลักน่าจะอยู่ที่นั่นเพราะว่าเป็นจุดที่เจอศพ
ตรงนี้อาจจะโอนคดีไปให้ที่นู่นเลยเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดทำร้าย
แล้วก็นำศพขึ้นรถแล้วก็ขับไปที่สุพรรณบุรี ผู้สื่อข่าวของเรายังตามเรื่องต่อนะคะ
ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อ อ่า คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากสำหรับข่าวนี้ในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์